ประทานถูกอกถูกใจแตงโมชิสามาใหม่จ้า
แตงโมมาแล้วจ้ามามามากินแตงโมคลายร้อนกันค่ะ
ชิสามารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
แม้ถ้าพูดถึงผลไม้คลายร้อนดิฉันเชื่อว่าแตงโมก็คงโผล่ขึ้นมา
เด้งขึ้นมาเป็นหนึ่งในใจของหลายคนนะคะ
แน่นอนล่ะค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้ว
สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนอกจากแดดแรงแล้วเนี่ย
ก็คือฝนฟ้าขนองและลูกเห็บตกค่ะ
ช่วงสองสามวันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนด้วย

ตอนล่างมีลมพัดมาทำให้เกิดอากาศแปรปรวน
ปะทะกันกลายเป็นลูกเห็บตกลงมาค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องนะคะ
พยากรอากาศกันล่วงหน้าเลยค่ะจนถึงเก้ามีนาคมนะคะ

ช่วงนี้จะมีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ลมแรงมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าด้วย
หลังวันที่แปดถึงเก้ามีนาคมแล้วตอนเช้าเนี่ยอากาศจะเย็นนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ

ช่วงนี้จะมีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

หลังวันที่แปดถึงเก้ามีนาคมไปแล้วอากาศก็จะเย็นหน่อย
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนั้นมีฝนทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
จะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ระมัดระวังการเดินเรือและการท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น
ช่วงนี้จะมีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เช่นกัน
ระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่นะคะ
แต่หลังวันที่เก้าไปแล้วอากาศก็จะเย็นมีฝนเล็กน้อย
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ

ขอให้ทำใจเอาไว้เลยนะคะว่ายิ่งหน้าร้อนนี่แหละค่ะ
ต้องระมัดระวังเรื่องฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก
ระมัดระวังอันตรายในเรื่องของการเดินทางแล้วก็การตากพืชผลการเกษตรกันด้วยนะคะ
เตือนกันแบบนี้ทุกวันในรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ดิฉันลาไปก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเรียกลูกค้ามาซื้อแตงโมกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ